นายกรัฐมนตรีได้นำประชาชนทำบุญตักบาทถวายเป็นพระราชกุศล
และร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

ทุกคนต่างปลื้มปิติที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี

นำคณะบุคคลสำคัญร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์
ประกอบด้วยสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะ
และพระสงฆ์ในโครงการ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูป
บริเวณรอบพระบรมมหาราชวัง

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

เฉลิมพระชนมพันศา เจ็ด รอบ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนายกรัฐมน
ตรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่
อุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
โดยมหาเทราสมาคมได้บรรยัติบทพระคาถาพิเศษ
สันเสริญถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
สำหรับพิธีทำบุญดังกล่าวได้จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ

โดยมีผู้นำศาสนาทุกศาสนาสวดถวายพระพร

ถวายพระพรในภาคส่วนของประชาชนชาวไทยทั่วโลก
โดยในกรุงเทพมหานครได้จัดสถานที่ไว้บริเวณท้องสนามหลวง
มีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
และตั้งใจเจริญจิตภาวนา
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความจงรักภักดี
และศูนย์รวมแห่งความรักความสามัคคีของคนในชาติ

ที่ประชาชนคนไทยร่วมใจกัน
เสื้อสีเหลืองพร้อมเพลียงกันทั้งประเทศ